คราวไม่เคยรู้
ดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมอง

แล้วก็ไม่น้อยครั้งจะได้มีโอกาส

มีผลงานที่ประทับใจบ้างไหมคะคุณอา?

ทุกเรื่องเนี่ยเราเราเราต้องประทับใจกับ

ปรมาจารย์ใช้คำนี้ได้เลยนะคะ
เป็นนักแสดงเจ้าบทบาทไงคุณอา

เราไม่สามารถจะไปจะไปแสดงซ้ำได้

แม้ว่าเราจะแสดงบทเดียวกันก็ตาม

เราจะต้องหาอะไรใหม่

ใครเสแสร้งและโกหกที่สุด

ใช้คำนี้ได้ไหมคะ ก็ก็

เพราะฉะนั้นผมก็ต้องต้องทำตัวว่า

ผมก็มาสุดทางแล้ว
เป็นเป็นยนต์เรียกว่าสุดเกย์แล้ว มันก็สุดทาง ชอบชอบคำว่าสุดทาง
อันนี้คือหล่อสุดทาง หล่อสุดทางแล้ว
ถ้าหนูรบกวนถามคุณอานะคะ ทราบว่าคุณอาตอนนี้โสดเหงาไหมคะ?
เราถ้าหากว่าเราอยู่กับคนร้อยคน
แล้วเราบอกว่าเราไม่เหงาจริงหรือ
หรือว่าเราเอาเข้ามาใกล้ว่าเราอยู่แค่สองคนด้วยกัน
เราไม่เหงาจริงหรือ
ผมว่าเดี๋ยวนี้คนสองคนอยู่ด้วยกันยังไม่ค่อยได้คุยกันเลย
ถ้าเราจะอยู่คนเดียว แล้วเราได้ยินเสียงมากมาย
จากอะไรก็แล้วแต่เรา ก็ไม่เหงา ค่ะ อื

ส่วนแฟนที่คิดถึงอานิงปีนี้จะได้ติดตามดูละครแน่นอนใช่ไหมคะ?
ค่ะ ภาษาไทยก็ว่าเรื่องเล่าความรัก

ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีละครใช่ไหมคะ
นั่นกำลังถ่ายอยู่ในปัจจุบันมีนาคมนี้

พินิจอรพันธ์ค่ะส่วน

ส่วนคติประจำใจค่ะที่ทำให้คุณอา
เป็นที่รักของทุกคนได้แบบนี้

ไปก้าวล่วงคนอื่นเขามากเกินไป

ของที่ลึกให้ด้วยนะคะเป็นกระเป๋าเดินทางค่ะคุณอา

ก็วันนี้ขอบคุณคุณอาหนิงนิรุธมากนะคะ
แล้วก็คุณอาแข็งแรงอยู่แล้วเนาะ
ขอให้คุณอาแบบว่าหล่อแบบนี้เป็นนานนะคะ
สำหรับคำตักเตือนครับขอบคุณมากๆ

ขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับ

แล้วก็ไม่ไปก้าวล่วงคนอื่นเขามากเกินไป